มาตั้งแต่โบร่ำโบราณเกี่ยวกับการปลูกข้าวคือพิธีไหว้พระแม่โพศพคุณผู้ชม
เขาสืบสารประเพณีนี้เขาบอกว่าขอให้ข้าวที่ตั้งต้นขึ้นมาเนี่ยมีผลผลิตที่ดี
เขาต้องทำพิธีนี้ตามความเชื่อหลังจากที่จะลงมือทำนาฤดูใหม่ค่ะ
นี่เห็นไหมคะประเพณีแบบนี้นะหลายคนอาจจะคุ้นเคยแต่บางคนอาจจะไม่รู้จัก
เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังนะคะนี่คือพิธีไหว้พระแม่โพศพนะ
ชาวนาจะนำเครื่องไหว้ประกอบไปด้วยผลไม้ขนมไทยไก่ต้มไข่ต้มและน้ำ
จัดใส่กระทงใบตองเล็กอะค่ะเพื่อนำมาไหว้พระแม่โพศพ
ให้ข้าวออกรวงสวยงามเป็นเสมือนเหมือนการแต่งตัวให้ข้าวอะ
ข้าวได้มีความสวยงามตามความเชื่อถ้าได้ทำขวัญข้าวแล้ว
ถ้าพระแม่โพศพได้รับเครื่องสังเวยแล้วไม่ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยล้ม
ไม่ทำให้เกิดหนอนเพลี้ยสัตว์ต่างจะไม่มากัดกินพืชผลทางการเกษตร
ก็คือเอาง่ายจะได้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ข้าวสวยเต็มรวง
ก็คือการทำขวัญข้าวนี่แหละค่ะหรือประเพณีแบบนี้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวนา
ให้รู้ว่าการทำนาปลูกข้าวของตัวเองเนี่ยจะไม่สูญเปล่า
เพราะว่าพระแม่โพศพเนี่ยจะคอยดูแลปกปักรักษานาข้าวของเราอยู่
และเมื่อมีการเกี่ยวข้าวก็จะต้องมาทำอะไร ลงแขกเกี่ยวข้าวมาช่วยกัน ทำอะไร
ก็จะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี
มันเป็นเหมือนกุศโลบายเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจของชาวนาตั้งแต่ในสมัยโบร่ำโบราณ
แล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าจริงปัจจุบันเนี่ย
เกษตรกรทำไร่ทำนาเขาก็ยังมีการทำพิธีนี้
เพราะว่าให้พระแม่ช่วยปกปักรักษาดูแลผืนดิน
ข้าวที่เขามาทำพิธีกันเนี่ยมันเป็นข้าวสายพันธุ์อะไร
ข้าวพันธุ์อะไร แต่ เอออยากรู้อยากรู้ยังไงก็
แต่ผมว่าน่าจะพันกว่าบาทอยู่นะถ้าไปซื้อ

เอาจะจ่ายกี่บาทก็แล้วแต่